ส่วนเหตุการณ์นี้ที่หัดใหญ่สงขลานะคะมีผู้ชายคนนึงค่ะ
อยู่ดีก็คลุมคลั่งถือมีดมาแล้วก็เดินเข้าไปที่บ้านญาติ
เอามีดไปจี้คอหลานชายวัยสิบสามนะคะครับพ่อของเด็กคือสู้นะ
พ่อของเด็กมาช่วยนะคะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่พยายามที่จะมาระงับเหตุ
แล้วก็ควบคุมตัวชายคลุ้มคลั่งเจ้าที่จะมีไม้งาม
เวลามีคนคลุมคลั่งก็ใช้ไม้งามนี่แหละ
ควบคุมตัวนะคะเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์กันค่ะ
นี่คือเจ้าหน้าที่นะคะจากสภหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
ก็ใช้ยุทธวิธีไม้งามนี่แหละค่ะ
เพื่อควบคุมตัวคนที่คลุ้มคลั่ง
ผู้ชายคนที่คลุ้มคลั่งคนนี้ชื่อว่านายธันวาอายุสามสิบห้านะคะ
ควบคุมตัวที่ห้องพักแห่งหนึ่งอะค่ะ
ตำรวจก็จับตัวล็อกกุญแจทั้งมือทั้งขา
เจ้าตัวก็หัวแตกเลือดไหลอาบนะคะ
ช่วยกันยกออกมา เพื่อนำส่งโรงพยาบาลก่อนในเบื้องต้น
ส่วนหลานชายวัยสิบสามที่ถูกนายธันวาเอามีดจี้คอค่ะ
ชื่อว่าน้องบาทเป็นนามสมมุตินะคะ
ถูกมีดกรีดที่คอที่หัวไหล่ซ้าย
ที่แขนซ้ายแผลยาวเป็นนิ้วอะค่ะ
ก็ไม่ได้ลึกมากน้องก็อาการปลอดภัย

ก็คือห้องของนายธันวาคนก่อเหตุ
กับห้องของน้องบาทวัยสิบสามคืออยู่ติดกันแบบนี้ค่ะ

ก่อนเกิดเหตุพ่อแม่น้องบาทและพี่ชายนั่งดูทีวีกันอยู่ในห้อง
นายธันวาเป็นหลานของแม่น้องบาสนะคะถีบประตูเข้าไปเลย
ทุกคนตกใจวิ่งกันไปคนละทิศคนละทาง
แต่น้องบาทด้วยความตกใจเป็นเด็กด้วยเข้าไปหลบในห้องนอน
นายธันวาวิ่งตามไปค่ะนั่งทับตัวน้องเลยนะคะ
แล้วเอามีดจี้คอ พ่ออยู่ในเหตุการณ์คือพ่อพยายามทุกอย่างเพื่อจะช่วยลูก
คือพ่อสู้มากเลยค่ะเอาไม้มาฟาดหัวนะ
ฟาดหัวจนนายธันวาวิ่งหนีแล้วก็ไปซ่อนตัวอยู่ในห้องที่อยู่ติดกัน
สุดท้ายก็ต้องเรียกตำรวจมารวบตัวนายธันวา
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่ห้องยังมีร่องรอยประตูพังเศษไม้
ประตูตกอยู่เต็มเลยนะคะน้องบาทคนเจ็บก็อยู่ที่ห้อง
พักผ่อนวันหนึ่งน้องบาทบอกตกใจมากแล้วก็ยังเจ็บแผลอยู่เลย
ต้องขอบคุณพ่อมากเลยที่พ่อสู้แล้วก็มาช่วยชีวิตผม
รอบแล้วครับ อาการเขาจะเป็นยังไงทุกครั้งที่เป็นอะ เอ่อเขาจะนั่งคุยคนเดียว อ่าแล้วก็เขาจะอยู่ร้อนๆแล้วแบบเขาโวยวายอะไรแบบเนี้ยครับ
น้องบาทบอกเลยว่าวินาทีนั้นนะเห็นว่าพ่อไม่กลัวอะไรเลย
คือพ่อมาช่วยด้วยความรักลูกนะคะ น้องบาทบอกนี่แหละคุณพ่อคือฮีโร่ของผม ครับ
ถ้าพ่อไม่ช่วยป่านนี้ไม่รู้จะเป็นยังไง
ส่วนคุณแม่ค่ะคุณแม่ขวัญเรือนปัญญาล้ำอายุห้าสิบ
คุณแม่บอกว่านายธันวาคนก่อเหตุเนี่ยมีอาการทางประสาท
เคยรักษาตัวที่โรงพยาบาลจิตเวชสงขลาราชนครินทร์
และที่โรงพยาบาลหัดใหญ่นะคะแต่พักหลังไม่ยอมกินยา
ไม่กินยายังไม่พอหันไปเสพยาเสพติดด้วยค่ะ
อาการเลยยิ่งกำเริบหนักนะคะคลุ้มคลั่งก่อเหตุรุนแรง
หลังจากนี้ต้องส่งไปรักษาอย่างจริงจังแล้วล่ะค่ะ มันบอกว่า
มีคนนั้นเอาน้ำสาดหลังคามันเพราะว่าฝนมันตกเมื่อวานเมื่อก่อนอยู่กับพ่อมันมันผูกคอเอง มันผูกคอเองด้วยพ่อมันมาเห็น นั่นเนี่ยอาการมันหลอน เพราะว่าไปทำงานกับพี่น้องที่นครก็มันจะเดินตึก มันมีปะมันมีแบบนั้นแหละ ทีมข่าวก็ไปคุยกับแม่ค้าที่ขายของอยู่แถวๆนั้นนะคะ
ก็เล่าให้ฟังว่าปกติเห็นนายธันวาคนก่อเหตุเดินถือมีดพระถือมีดเดินไปเดินมาประจำเลย
ไม่ยอมทำการทำงานอะไรทุกคนกลัวกันหมดค่ะ
พอใครหันไปมองนะนายธันวาหันมามองกลับแล้วมองแบบตาขวางอะ
ทุกคนคือไม่กล้าเข้าใกล้ไม่กล้าแม้แต่จะมองด้วยซ้ำ
สาเหตุก็นี่แหละค่ะเจ้าหน้าที่บอกว่าก็คาดว่า มีอาการประสาทหลอนนะคะ
ตำรวจก็เลยต้องให้คุณหมอรักษาอาการบาดเจ็บก่อนนะคะในส่วนของนายธันวาคนก่อเหตุ
แล้วดูว่าญาติจะเอาเรื่องหรือเปล่าจะเอาเรื่องหรือไม่เอาเรื่องยังไง
แต่ที่แน่ต้องส่งตัวไปรักษาอาการทางจิตทางประสาทต่อนะคะ
เห็นแล้วก็นะ นี่ถ้าเป็นลูกชายผมเนี่ยผม ไม่ต้องให้ตำรวจใช้ไม้งามมาจับ
เดี๋ยวผมช่วยจับให้ ใช่คุณพ่อต้องสู้เต็มที่อยู่แล้วอะ